เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนในสิบทหารบกที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
คือเจ้าหน้าที่เขาก็เวรยามอยู่ที่หน้าโรงเรียนทหารนะนะ
ปรากฏว่ามีกลุ่มเด็กวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ก็แว้นนั่นแหละ

แล้วก็พุ่งไปชนเจ้าหน้าที่ที่เขายืนปฏิบัติหน้าที่เฝ้าเวรยามอยู่
แล้วชนแรงเลยนะเขาหัวฟาดพื้นตายอะ
เป็นภาพของจ่าสิบเอกอภิชาติเพชรนกหรือครูแจ็ค
แจ๊คเนี่ยเขาปฏิบัติหน้าที่เวรยามอยู่
หน้าโรงเรียนในสิบทหารบกที่ปรานบุรี
แล้วเด็กวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมา
หน้าถนนตรงนี้พุ่งไปชนเขาตาย
เดี๋ยวไปเยี่ยมถึงโรงพยาบาลไม่ต้องรีบออกนะ
กฎหมายและกฎแห่งกรรมตามทันแน่
พี่เขาปฏิบัติหน้าที่แต่พวกมึงแข่งรถกันหน้าค่าย
วนไปรบกวนเขาเขาออกมาเตือนมึงไม่ฟังไม่สน
ยังแข็งยังซิ่งแล้วไปชนเขาตาย
เพจของทหารเขาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มนะคะ
ธันวาคมค่ะที่หน้าโรงเรียนในสิบทหารบก
อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
แจ๊คที่ตายก็เฝ้าเวรยามอยู่นะคะ

เราก็เลยให้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้
ก็ขอไปคุยกับพลทหารบวรบาลี
พลทหารชินวัฒน์พิมพ์ศรีพลทหารสันหภาษพานหลุย
เป็นพลทหารกองรักษาการที่โรงเรียนในสิบทหารบกในที่เกิดเหตุนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก็เฝ้าเวรยามกันอยู่
ที่ป้อมกองรักษาการโรงเรียนในสิบทหารบกอะนะ
มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมาสี่ห้าคัน
แล้วก็ซิ่งด้วยแล้วก็แข่งกันมาด้วย
เครื่องก็ดังด้วยแล้ววนไปวนมาสี่ห้ารอบ
ครูแจ๊คที่ถูกชนตายอะนะเดินออกไปเป่านกหวีดเตือนให้หยุด
แต่กลุ่มแว้นกลุ่มนี้ไม่หยุดซิ่งวนผ่านหน้าค่าย
ครูแจ๊คก็เลยเดินข้ามไปอีกฝั่งไปโบกรถ
กลุ่มวัยรุ่นวนกลับมาสี่คัน
คันที่ห้าขี่มาเร็วมากประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คันที่ห้านี่แหละ พุ่งชนครูแจ๊คแบบเต็มเลย
ร่างครูแจ๊คกระเด็นไปสามสิบเมตรหัวฟาดพื้นตายคาที่เลยนะคะ

พลทหารที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าตกใจมากแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
ก่อนที่ครูแจ๊คจะตายเนี่ยยังพูดคุยกันอยู่เลยว่าเข้าเวรด้วยกันอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นเพื่อน

ก็เลยฝากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับแว้นที่มาชนครูแจ็คด้วยค่ะ มันขี่รถหมอบมาครับ สไตล์คนแข่งรถนะครับ หมอบมาเลย ขับมาขับมาประมาณร้อยสี่ร้อยห้าครับ ไม่ฟังเสียง ขับเร็ว อืมคิดไหมว่าเขาจะมาชน ผมก็ไม่คิดผมก็กะว่าไงไฟมีครับ
ที่จริงถ้าเป็นนั่นมันต้องฝังตั้งแต่ตรงนี้แล้ว

ต้องบอกให้ตำรวจแกเข่งดูเรื่องแบบนี้มั้ง

มันหลายครั้งแล้วที่ว่ามันไม่ใช่เมื่อวันนั้นไม่ใช่เมื่อซื้อวันเดียวไง

ทางด้านภรรยาของครูแจ๊คค่ะนางนารินเพชรนกอายุสี่สิบ
บอกว่าวันเกิดเหตุเพื่อนทหารโทรไปบอกว่าสามีถูกรถชน
ตอนแรกไม่คิดว่าจะตายนะคะแต่พอไปเห็นโอ้โห
เอาผ้าคลุมร่างสามีแล้วอะซุดเลยค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากรับไม่ได้เพราะว่าสูญเสีย
คนที่รักและเป็นเสาหลักของครอบครัว
ตอนนี้เธอต้องดูแลลูกสามคนนะคะ

คนทั้งคนไม่เห็นได้ยังไง
ใช้คำพูดว่าไม่รู้ว่าชนอะไร
คนทั้งคนถามว่าไม่เห็นเหรอ

ชีวิตคนทั้งคนแล้วแบบคือเขาไปแล้วอะ
ทางครอบครัวก็ล้มเหมือนล้มเลย

นึกถึงชีวิตของคนอื่นบ้าง
ไม่ใช่เอาแต่ความสนุกของตัวเอง

เมื่อคนคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจากไป

ถามว่าเขาจะอยู่ยังไง
เราได้คุยกับแม่ของครูแจ็คนะครับ
คุณแม่อายุแปดสิบหกแล้วนะครับ

หัวใจความดันโรคไขมันด้วย
แม่บอกว่าเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคม

เพราะปกติลูกชายก็จะส่งเงินให้ทุกเดือน

จะกลับมาทาสีบ้านให้กับแม่
แต่สุดท้ายแล้วฮะกลางดึก

ลูกก็ถูกรถชนเสียชีวิต
ตกใจลุงนอนไม่หลับ ช็อก
ใช่ ป้าเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว
ใช่ ไม่อยากคุยอะไรเลย

เราไป เจอนายพีรวิทย์สารสุขอายุสิบเก้าปี

วิศวกรรมไฟฟ้าของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ปรานบุรีนะครับ
ตอนนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหัวหิน
แต่ก็พอพูดคุยได้นี่ฮะ
นายพีรวิทย์บอกว่า เขาไม่ใช่กลุ่มเด็กแว้นนะ
เพียงแค่ขับมาในจังหวะที่กลุ่มเด็กแว้นแข่งรถกันอยู่พอดี
แล้วก็พุ่งชนครูแจ็คซึ่งตอนแรกเขาไม่เห็นว่าเขาชนอะไร
เพราะมองไม่เห็นจริง ไม่เห็นอะไรเลยครับ รู้ตัวอีกทีก็ตู้มล้ม
คือนายพิรวิทย์เองเนี่ยก็ยังอาการหนักอยู่เหมือนกัน
คุณหมอก็ผ่าตัดดามกระดูกสันหลังขาสองข้างยังไม่มีความรู้สึก
พ่อแม่ของนายพิรวิทย์ก็บอกว่าพร้อมจะช่วยเหลือครอบครัวของครูแจ๊คนะ
แล้วก็รับผิดชอบกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น

นายพิรวิทย์คนนี้ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ตำรวจสพหัวหินบอกว่าต้องรอนายพิรวิทย์ให้อาการดีขึ้นก่อน